มาตามต่อเรื่องคดีสำคัญที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
คือคดีฆ่าชิงทรัพย์แม่ค้าขายของชำนะฮะก็คือนางกันนิกาจำปา
ปรากฏว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมที่จะนำตัวผู้ต้องหาคนสำคัญ
ออกมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับซึ่งผู้ต้องหารายนี้
ก่อนหน้านี้นะก่อนที่จะถูกจับได้เขากินยาล้างห้องน้ำ
กินน้ำยาล้างห้องน้ำหวังจะฆ่าตัวตายและทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ของโรงแรม
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสามารถช่วยเหลือได้ทันแล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อาการสาหัสพอสมควรนะฮะแล้วก็รักษาอาการได้ดีขึ้นแล้ว
ทีนี้ถึงเวลาที่ตำรวจจะต้องนำตัวออกจากโรงพยาบาลเพื่อมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
โดยตำรวจชุดสืบสวนสพบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ควบคุมตัวของนายประสิทธิ์จาลาอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาฆ่าชิงทรัพย์นางกันนิกาจำปายุ สี่สิบสี่ ปี
แม่ค้าชาวจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ชิงรถยนต์กระบะแคปหนึ่งคัน
เงินสดอีกประมาณหนึ่งแสนบาทแล้วก็โทรศัพท์มือถือของผู้ตายหนึ่งเครื่อง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ
ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่เราก็ติดตามคดีกันมา
ใช่ค่ะ ก่อนจะนำศพของผู้หญิงคนนี้ไปทิ้งในป่า
พื้นที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นกระทั่งมีชาวบ้านเนี่ย
มาพบศพเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับหลังจากนั้นนะฮะ
ทางตำรวจก็ได้มีการสอบสวนมีการสอบปากคำ
แล้วก็มีการหาหลักฐานทางคดีต่างๆจนสามารถที่จะรู้ว่าใครนั้น
เป็นคนที่อยู่ในขบวนการฆ่าชิงทรัพย์ผู้หญิงรายนี้นะครับ
ซึ่งหลังก่อเหตุคือวันที่เก้าเนี่ยนะฮะนายประสิทธิ์ซึ่งถือว่าเป็นผู้ต้องหารายสำคัญรายหนึ่งนะครับ
ได้นำรถเนี่ยไปขายให้กับแก๊งโจรกรรมรถยนต์ข้ามชาติ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดออกมานะฮะ
แล้วก็หลบหนีไปที่โรงแรม บ้างก็รายงานว่าหลบหนีไปที่โรงแรมนะฮะของจังหวัดตาก
บ้างก็รายงานออกมาว่าหลบหนีไปที่บ้านภรรยาเก่าในพื้นที่จังหวัดตากนะครับ
แล้วก็ขณะที่หลบหนีอยู่นั้นนะครับก็คาดว่านายประสิทธิ์เนี่ยจะกลัวเรื่องของคดีและก็การถูกจับ
ดังนั้นนายประสิทธิ์นะครับก็เลยกินน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไปเกือบทั้งขวด
แต่เจ้าหน้าที่ของโรงแรมเข้ามาพบมาเห็นก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็นายประสิทธิ์มีอาการสาหัสนะครับตำรวจเนี่ยควบคุมตัวอยู่ในโรงพยาบาล
คุณหมอพยาบาลดูแลนายประสิทธิ์ซึ่งถือว่าเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญอย่างเต็มที่
แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งอาการดีขึ้นแล้วนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาอีกห้าคนที่เป็นแก๊งโจรกรรมรถยนต์ข้ามชาตินะครับ
ตำรวจก็สามารถติดตามตัวมาดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์หรือรับของโจร
ส่งสารฝากขังผลัดแรกไปเรียบร้อยแล้ว
กระทั่งเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมอย่างที่บอกไป
อาการของผู้ต้องหารายสำคัญก็คือนายประสิทธิ์ดีขึ้น
ตำรวจชุดสืบสวนสพบ้านฝางจึงลงพื้นที่ไปรับตัวมาจากจังหวัดตากนะครับ
พร้อมกับทำการสอบปากคำพิมพ์ลายนิ้วมือภายในโรงพยาบาล
รวมทั้งแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มจากเดิมที่มีเพียงข้อหารักทรัพย์หรือรับของโจร
ทีนี้โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพ

โดยนายประสิทธิ์ให้การรับสาภาพตลอดทั้งข้อกล่าวหานะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้นะฮะพันธ์ตำรวจเอกอิทธิพลเนธไทยสงศ์
ภูมิกับการสพบ้านฝางได้เรียกประชุมชุดสืบสวน
เพื่อเตรียมทำแผนประกอบคำรับสาภาพครับ
โดยรอแพทย์ประเมินอาการของนายประสิทธิ์ว่าสามารถทำแผนได้หรือไม่
เมื่ออาการนายประสิทธิ์พร้อมจะทำแผน
ก็จะควบคุมตัวจากโรงพยาบาลบ้านฝาง
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพในจุดเกิดเหตุทันทีนะครับ

ก็จะคุมตัวเข้าเรือนจำกลางขอนแก่นตามขั้นตอนต่อไป
ล่าสุดนะครับทราบจากทางตำรวจว่าจะมีการทำแผนจุดแรก
ที่บ้านหนองหายหมู่แปดตมพระรับอำเภอขอนแก่นอำเภอ
เมืองขอนแก่นซึ่งเป็นบ้านของนายประสิทธิ์

โดยจุดนี้เป็นจุดที่นายประสิทธิ์โทรศัพท์เรียกผู้ตาย
ให้ขับรถมาหาก่อนที่จะพาผู้ตายไปไหนต่อไหน
จนกระทั่งพบเป็นศพนะครับ
ในส่วนจุดอื่นนั้นทางตำรวจก็ต้องมีการประเมินแหละฮะ
สรุปแล้วก็วางแผนว่าจะมีการทำแผนตามไทม์ไลน์เหตุการณ์นี้อย่างไรนะครับ